ส่วนอันนี้ค่ะเป็นกระบะตู้ทึบขับมาเลนตรงนั้นมันเป็นเลนสวนคุณผู้ชม
แต่ทำไมกระบะตู้ทึบขวาขวาโคร่มชนกับรถพ่วงเนี่ยนะคะ
รถบรรทุกพ่วงดูกันหน่อยค่ะ
โอ้โห พอชนโครม เสาไฟฟ้า หักด้วยใช่ไหมอะไฟ ดับ ตรงเนี้ยมันเกี่ยวอะโอ้ยครับ โอ้ โหโอ้โหคุณ
แล้วชนกันแรงขนาดไหนเนี่ย แรงมากค่ะดูสิ
คือเต็มเต็มเลยอะโอ้โหเป็นประกายไฟออกมาแบบนี้นะคะ
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นค่ะแล้วเหตุการณ์นี้มันเป็นคลิปถนนในชุมชน
คือเห็นไหมมันเป็นเลนสวนกันแบบนี้แล้วกระบะตู้ทึบอะเหมือนกับเขาไม่ได้อยู่เลนตัวเองตั้งแต่แรก
ไม่รู้ว่าหลับในหรือดูมือถือหรืออะไรแต่จังหวะที่มาแล้วชนกันแบบจังเนี่ยค่ะ
เขาขับตรงของเลนส์คนอื่นเขาเลยคุณ ใช่
ขับตรงขับเร็วเลยนะฮะ อืมข้าวของที่อยู่หลังกระบะเนี่ยก็เกลื่อนถนนหมดอะค่ะคุณ
อันนี้คลิปนี้มาโพสต์ไว้ในเฮียขับรถนะแล้วมีคนมาคอมเมนต์ ให้ดูรูปรูปของกระบะหลังจากที่ชนแล้ว
สภาพเป็นไงฮะ โอ้โหสภาพไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะมันพังยับไปหมดเลยอะ
แล้วเขาบอกว่ากระบะเนี่ยหลับในเหตุการณ์นี้โอ้โหดูสิมันยิ่งกว่าสร้างอีกนะคุณ
เขาบอกว่าคนขับกระบะเนี่ยคือเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยเพราะว่าแรงอัดแรงกระแทกมันแรงมาก
แล้วคนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ยขาหักนะคะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะมาแบบนี้นี่หลับในหรือเปล่า
หรือก้มเล่นมือถือหรือยังไงถึงไม่ได้มองเห็นทางข้างหน้าไม่ได้มีการชะลอไม่ได้มีการเบรกเลยนะคะครับ